ไปดูเรื่องราวของหมัดมวยกันบ้างครับคุณวรปัต
ช่วงนี้นะครับก็มีการแข่งขันกันอย่างเข้มข้นนะครับมวยแต่อันดับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีนั้นจัดการแข่งขันของเกียรติกรีนโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ก็มีนักมวยในเครือนั้นแต่อันดับมีแชมป์โลกอย่างอำนาจนะครับ

เช่นเดียวกันนะครับไฟล์แต่อันดับไฟล์นี้จะเป็นการกลับมาของปฐมศึกนะครับ

ความพร้อมการชกไฟล์นี้นะครับ
นักชกชาวอินโดนีเซียไทยรัฐถ่ายทอดสด
เหมือนเช่นเคยนะครับเย็นวันศุกร์นี้สี่โมงถึงหกโมงเย็น
ทางดรเอกรัฐชัยโชธช่วง
โปรโมเตอร์ก็บอกนะครับว่าผสมศึกนั้นเป็นอดีตนักชกสองรุ่นสองสถาบัน
ได้คิวชกชิงแชมป์ว่างเพื่อกลับมาไต่บันลังอีกครั้งหนึ่ง
เชื่อมั่นว่าจะประสบความสำเร็จครับ
ก็สำหรับในคู่อื่นนะครับก็มีด้วยอย่างนักชกไทยยกทีมเลยครับ
ปะทะจากนักชกจากอีเหนาหรือว่าอินโดนีเซียก็นำมาโดยเจ้าเติ้ลมณัฐบุญจำนง
สักกรีรินฮีโร่เหรียญโอลิมปิกสองสมัยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เทิร์นโปรไฟล์ที่ ห้า กับไมเคิลเซียกาลี
ขณะที่อัจฉริยะทอจันทรโรธพบกับโซแอลฟีดาวครับ